ดูคนในวงการบันเทิงที่เขาออกมาร่วมด้วยช่วยกันขออาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
อย่างล่าสุดค่ะพี่นวัดอิสระไกรศรีนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าได้ตั้งโครงการเป็นโควิดต้องมีที่รักษา
อันนี้คือชื่อของโครงการนะคะบอกคุณสมบัติเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมอย่างแรกเลยก็คือต้องผ่านการตรวจแล้วก็มีผลตรวจว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ
อย่างที่สองคือยังไม่มีใครยอมมารับไปรักษาโดยยังคงอยู่ในที่พัก
ต่อมาค่ะปรากฏว่ามีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากพี่นวัดเนี่ยโพสต์บอกว่าตกใจมากที่เห็นจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อแต่ยังคงอยู่ที่บ้าน
และยังไม่ได้เข้ารับการรักษาแล้วก็ติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะเลยคุณผู้ชมดูนะคะจำนวนหลายร้อยข้อความที่พี่ณวัฒน์โพสต์เอาไว้บอกว่า
เพราะต้องขอรายละเอียดแบบชัดเจนทุกท่านและส่งต่อความช่วยเหลือให้ทันทีรวมถึงติดตามผลจนกว่าจะได้เข้าโรงพยาบาล
อันนี้คือหน้าที่หลักเลยนะคะของโครงการนี้ค่ะแล้วก็เราก็ได้สอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับพี่นวัดด้วย
ทราบว่าตอนนี้เนี่ยนะคนติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะมากมายจริงจริงจนถึงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
นวัดเองก็ได้ออกไปประสานกับทางโรงพยาบาลเพื่อหาทางส่งต่อผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยนะคะ
ที่เราอาจจะต้องแบบหันมาให้ความช่วยเหลือกันเองไปก่อนตอนนี้นะคะ
ทางด้านสองสาวพี่น้องสุดซีค่ะอย่างไดอาน่าจ๊ะนงพนีนะคะ

จับมือกันเปิดเพจชื่อว่าเราต้องรอดช่วยกันทำทุกช่องทางค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าจะใช้พลังประสานงานสุดความสามารถเท่าที่จะทำได้
โดยเฉพาะเคสวิกฤตต้องรีบส่งต่อผู้ป่วยให้ถึงมือหมออย่างเร็วที่สุดนะคะ
โดยบอกว่าใครมีคำแนะนำว่าต้องทำยังไงหรือช่วยตรงไหนยังไงได้อีก
ก็แชร์กันมาได้เลยตอนนี้เนี่ยออกไปช่วยลงพื้นที่ไม่ได้
แต่มีอะไรที่พวกเธอช่วยได้ก็ยินดีอย่างที่สุด
และขอร้องนะคะขอร้องเลยว่าให้งดดราม่าทุกกรณี
ตอนนี้อะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็อยากให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาเป็นว่าช่วยกันไปก่อน พักเรื่องดราม่าเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรใช่ อืม อืม
ไม่ต้องสร้างเรื่องดราม่าอะไรนะเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ออกมาให้ความช่วยเหลือกัน
ก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมที่เป็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงนะ
อีกเรื่องหนึ่งละกันการที่ไปคอมเมนต์แรงตามสื่อโซเชียลนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราก็เตือนเอาไว้อยู่เสมอเนาะว่าเขาจะตามตัวเจอ
คอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะ